คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรียกว่าเก็บตกจากงานบวชพระเบลนะคะ
มีดารามาสมทบมากมายนะคะพี่จอยชวนชื่นก็มา
พี่หนึ่งจักรวรรณกับภรรยาก็มานะ
พระหม่อมเหยินเนี่ยคุณผู้ชมมีข่าวว่าพระหม่อมเหยินไม่สบายเนี่ย
คือเขามาแล้วก็ยืนยันว่าแข็งแรงด้วยคุณผู้ชม
เดินทางมาร่วมอนุนี่ไงนะคะเดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ

ตอนแรกหลายคนนึกว่าเป็นแบบแฟนพระ

คือครอบครัวพี่บอลเชิญยิ้มกับครอบครัวพี่กะลอก

บันเทิงไทยรัฐก็เลยถามพี่กระรอกนะคะ
ว่าลูกสาวสวยออล่าขนาดนี้จะเข้าวงการไหม

รวมไปถึงที่เขาแซวนะคะบอกว่าตลกเนี่ย
ถ้ามีลูกสาวสวยส่วนใหญ่เจ้าชู้
หรือไม่ไปฟังพี่กระรอกกันหน่อยค่ะ
นี่เมื่อคืนก็นอนบ้านบอลกันจริงอะน้องน่อนเนี่ยเขาเขา
เขาจะไม่ค่อยทางนี้เขาอยากจะเรียนมากกว่าเขาตั้งใจจะเน้นเกียรตินิยม
ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ด

ลูกสาวสวยนะพ่อว่าไงคะหนวดเนิร์ดไม้ตะพด
ไม่เราจะไม่เราจะไม่ห่วงไม่ห่วงไม่อะไร
ลูกสาวสวยเนี่ยแสดงว่าตลกเจ้าชู้

จริงทุกวงการเจ้าชู้กันหมดแหละ
บางทีมีแฟนเขามองว่าบางทีตลกก็แค่พูดแย่
มันเหมือนหมาหยอกไก่อะไรแบบนี้แล้วเขามองตลกเจ้าชู้

ไปดูวงการอื่นเนี่ยมีเมียน้อยมีอะไรอย่างนี้ก็เหมือนตลกแหละ
พูดแบบนี้ก็สะเทือนหลายวงการอยู่เหมือนกันนะพี่นะ
ก็ทุกวงการไงมันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า
เขาบอกแหละคนดีคนชั่วมีอยู่ทั่วไป
แต่เราสามคนไม่เจ้าชู้นะคะ จบดี หลา